หลังจากที่มีการนัดมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องที่มีปัญหา
แล้วบริษัทผู้ผลิตเนี่ยก็มีผลออกมาแล้วว่า
สิทธิภาพต่างก็เป็นไปตามมาตรฐาน
ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่ผู้บริโภคต้องเผชิญนะคะ

ได้ถูกผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี

เพื่อทดสอบการประมวลผลของข้อมูล

เครื่องรุ่นดังกล่าวมีปัญหาในการใช้งาน
ซึ่งภายหลังจากการทดสอบพบว่า
ทุกเครื่องมีค่ามาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนด

เพราะแม้ว่าค่าทดสอบได้ตามมาตรฐาน

แต่สเปคภายในต่างกัน

เพราะว่าคือผมเสียเงินในราคาเท่ากัน
คนหนึ่งได้สินค้าที่วิ่งความเร็วที่ ห้าร้อย

ระหว่าง ห้าร้อย กับ แปดร้อย เนี่ยค่าความแตกต่างกัน

อันนี้ยังไม่นับรวมของผู้บริโภคบางท่าน

จะแจ้งแต่แรกแต่นี่ไม่ได้แจ้ง

ที่มีการถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้
ซึ่ง สองจุดหนึ่ง ที่หัวเว่ยบอกว่า สองจุดหนึ่ง
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้แท้จริงว่า สองจุดหนึ่ง หรือเปล่า

รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ระบุว่าการทดสอบในวันนี้
เน้นหนักในเรื่องประสิทธิภาพการใช้งาน
ว่าเครื่องเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
ส่วนประเด็นของการโฆษณาเกินจริง
จะเสนอคณะกรรมการว่าด้วยการโฆษณาในการวินิจฉัยต่อไป
ทดสอบโดยใช้เครื่องของบริษัท
หนึ่ง เครื่องนะครับที่มีการทดสอบกัน
แล้วก็ยังมีจะขอความอนุเคราะห์จากทางผู้ร้องนะครับ

โดยการสุ่มแรนดอมประมาณสามเครื่องเข้าไปทดสอบ
ตามแนวทางที่คณะที่ประชุมทางวิชาการได้กำหนด
ก็คือจะทดสอบเรื่องของลอมแล้วก็เรื่องของแรม
ตอนนี้ทางบริษัทได้ได้ส่งเอกสารมาให้แล้วครับ
ก็อยู่ที่ทางสำนักงานกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ว่าการโฆษณานั้นอาจจะมีผล
ในทางกฎหมายในเรื่องความเป็นเท็จเกินจริง
เข้าใจผิดในสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ
ซึ่งตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมีอำนาจในการที่จะลงโทษอยู่แล้วครับ
มีการใช้ฮาร์ดแวร์ที่ต่างกันจริง
เนื่องจากผลิตไม่ทันตามความต้องการของตลาด
แต่ยังยืนยันว่าชิ้นส่วนในการผลิตชิปมีประสิทธิภาพ
ดังนั้นจึงวางแผนที่จะนำทีมผู้บริหารกลุ่มธุรกิจ
ลงพื้นที่ร้านตัวแทนจำหน่ายและส่วนบริการ
เพื่อใช้เวลากับลูกค้ามากขึ้น
ส่วนมาตรการเยียวยานั้นยังไม่มีความชัดเจน
บรรดาลูกค้าหัวเวยที่มาร้องเรียนในวันนี้บอกว่า
ยังคงรอคอยการชี้แจงจากหัวเวยต่อสคบอีกครั้ง

แต่ในส่วนของปัญหาเครื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

และคิดว่าคงเป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์หัวเว่ยรุ่นสุดท้าย
ที่จะซื้อมาใช้งาน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน